สถานการณ์ทั้งในประเทศและทั่วโลกในปัจจุบัน
ก็มีแนวโน้มของการก่อเหตุร้ายต่อบุคคลสำคัญเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องหามาตรการในการที่จะป้องกัน
ก็เป็นอีกหน่วยหนึ่งที่มีความสำคัญ
ในการที่จะดูแลความปลอดภัยบุคคลสำคัญเช่นกัน
ทันทีที่รถของบุคคลสำคัญถูกจอดเทียบ
ท่ามกลางการอารักษาอย่างแน่นหนาจากตำรวจสันติบาล
เสียงกระสุนจากคนร้ายไม่ทราบฝ่ายก็ดังขึ้น
การต่อสู้ระหว่างตำรวจกับคนร้ายจึงเริ่มต้น
นี่คือหนึ่งในยุทธวิธีการอารักษาของบุคคลสำคัญ
ที่ผู้เข้าอบรมกว่า สามสิบเจ็ด คน
ถูกฝึกฝนมานานกว่า สิบสาม สัปดาห์
เพื่อให้สามารถต่อสู้กับเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้
การอารักษาบุคคลสำคัญเป็นอีกหนึ่งหัวใจหลัก

เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
อารักษาถือเป็นหัวใจหลักของตำรวจสันติบาล
คอยทำหน้าที่ให้บุคคลสำคัญปลอดภัยจากเหตุร้ายที่อาจเกิดขึ้น
และนอกเหนือจากการคุ้มครองชีวิตแล้ว
ในหลักสูตรนี้ผู้เข้าอบรมยังต้องถูกฝึกการปฏิบัติการต่างๆ
ทั้งการใช้อาวุธการเก็บกู้และตรวจสอบวัตถุระเบิด
การรบแบบระยะใกล้ชิดและการโรยตัวในที่สูง
เพื่อให้มีความเชี่ยวชาญและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
งานหลักของเราคืองานอารักษาบุคคลสำคัญ

แต่ว่าขีดความสามารถเนี่ยอยากจะให้มี

จนถึงระดับเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษได้
ซึ่งความจริงพนักงานรักขาเนี่ยเราในในรูปแบบการฝึกแล้วเนี่ย
มันต้องมีถึงระดับชุดการพิเศษหรือชุดตอบโต้เหตุวิกฤต
นั้นแนวนโยบายนี้คือการฝึกกำลังพล
ให้มีขีดความสามารถอารักษาบุคคลสำคัญ
จนถึงกระทั่งเป็นชุดประการพิเศษ
เพื่อให้เชี่ยวชาญกับการปฏิบัติการพิเศษในทุกด้าน
ซึ่งแต่ละคนต้องมีหน้าที่ในการช่วยเหลือในเวลาเกิดเหตุสุดวิสัย
และหัวใจหลักของการทำงานคือความปลอดภัย
เพราะฉะนั้นการฝึกพวกนี้เหมือนเป็นการรองรับในส่วนหนึ่งว่า
เรามีความสามารถ ทันต่อความเปลี่ยนแปลงในเรื่องภัยคุกคามของโลกที่เปลี่ยนไป
เห็นว่าภัยคุกคามเรื่องก่อการร้ายการประทุษร้ายเนี่ยมันรุนแรงและหนักขึ้น
ในการฝึกก็เป็นการเตรียมความพร้อมให้ให้ข้าราชการตำรวจเนี่ย ที่ไปดูแลเนี่ยได้ได้มีความสามารถมากขึ้น
เป็นอีกหนึ่งการพัฒนากำลังพลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ซึ่งปัจจุบันการก่อการร้ายมีแนวโน้มเพิ่มความรุนแรง รวมถึงมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น
หน้าที่หลักของตำรวจสันติบาลจะมุ่งเน้นที่การอารักขา
แต่สิ่งหนึ่งที่หน่วยงานนี้มุ่งหวัง คือการไปให้ถึงการปฏิบัติการพิเศษแบบควบคู่กัน ภูริพัฒน์ บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน